อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ชายอายุ ห้าสิบหก ปีค่ะ กระหน่ำแทงรุ่นน้องนะคะ ยี่สิบสาม แผล
เสียชีวิตจากเหตุทะเลาะในวงเล่า
เพราะตกลงกันเรื่องขายเห็ดที่ออกไปหาด้วยกันไม่ลงตัว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณบ้านพักพื้นที่หมู่ที่สิบเอ็ดนะคะบ้านวังหิน
อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์เย็นเมื่อวานนี้ค่ะหกตุลาคมนะคะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปพบศพของนายสัญญาบัวเขียว
อายุสี่สิบเก้าปีมีบาดแผลถูกแทงด้วยอาวุธมีดปลายแหลม
หน้าอกที่ท้องน้อยรวมยี่สิบแผล
ที่ศีรษะมีสองแผลกลางหลังอีกหนึ่งแผล
รวมเป็นทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยนะคะยี่สิบสามแผลค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือนายอภิชาติชัยวังอายุห้าสิบหกปี
ตอนที่ตำรวจไปถึงยังอยู่ในอาการเมาสุราอยู่เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้าน
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นเอง
ผู้ก่อเหตุก็คือนายอภิชาติรับสารภาพ
อ้างว่าก่อนเกิดเหตุเขาและนายสัญญาผู้ตาย

ไปซื้อสุรามานั่งดื่มด้วยกันนี่แหละ
แล้วหลังจากนั้นมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันในวงสุรา
เรื่องแบ่งเงินค่าเห็ดไม่ลงตัวค่ะ
จากนั้นนายสัญญานะคะก็คือเดินกลับไปที่บ้าน

เดินกลับไปที่บ้านไปหยิบมีดปลายแหลมมา
ผู้แทงเนี่ยตามไปที่บ้าน

จากนั้นบันดาลโทษะค่ะใช้มีดกระหน่ำแทงผู้ตายจนเสียชีวิต
จากนั้นก็เอามีดปลายแหลมที่ก่อเหตุ

จากการตรวจค้นบ้านของผู้ต้องหานะคะ
เจ้าหน้าที่พบมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ
เลือดแล้วก็เหน็บอยู่ข้างฝาบ้าน
จากนั้นนำตัวนายอภิชาติไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
โดยขณะที่ทำแผนนายอภิชาติผู้ก่อเหตุ
ยังอยู่ในอาการเมาสุราโวยวายเป็นบางครั้ง
แต่การทำแผนก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ
แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พร้อมนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ